กิจกรรมคลื้นเครงของไทยรัฐทีวีบ้างดีกว่าค่ะ
กับกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรนะคะ
ครั้งที่สี่ที่ผ่านมาค่ะก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ
กับครั้งที่สามเนาะนครศรีอยุธยา
แหมบอกเลยว่าชาวกรุงเก่าเนี่ยน่ารักจริงๆค่ะ
กิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สาม

คิงพีรวัตรขวัญเรือนขวัญใบตองรัชตะวันและพิชชี่วรรณฑร
มาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเก่า
และจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
บริเวณหน้าศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

บรรดานักร้องศิลปินหน้าใหม่จากไทยรัฐทีวี
ทั้งบิ๊กกิติพลฮายชุติมา เบลทรงสิทธิ์
จูจูนงนภัสและนับตังนันนภัส

ด้วยพิธีกรสาวอารมณ์ดีเป๊กกี้ศรีธัญญา
เอ็นเตอร์เทนคนดูด้วยลีลาท่าทางที่ไม่ธรรมดา

มอบให้แฟนๆชาวกรุงเก่าค่ะ

สนุกสนานแล้วก็อบอุ่นสุดๆเลยค่ะ

ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ

สำหรับใครที่พลาดความสุขสนุกในครั้งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไป
เพราะกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งต่อไปจะไปบุกที่จังหวัดมหาสารคาม
พ่อแม่พี่น้องชาวมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียง
เตรียมตัวให้พร้อมและไปสนุกกันนะคะ